ปกติค่ะคุณผู้ชมถ้าเจอพี่เจเน็ตเขียวที่ไหนเนี่ย
เสียงฮาและเสียงหัวเราะตามมาที่นั่น

นิสัยไม่ดีจริงนะครับพวกที่ชอบปลอมเฟซบุ๊คคนอื่น

ไปหยิบยืมขอยืมเงินคนอื่นไปทั่วเลยค่ะ

ไปยืมเงินกับกลุ่มเพื่อนทั้งในแล้วก็นอกวงการ
พี่เจเน็ตเขียวก็เลยนั่งไม่ติดแล้วโร่ขึ้นโรงพัก
เพื่อไปแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตามหาตัวบุคคล
เน็ตเขียวบอกว่าสืบเนื่องมาจากมีเพื่อนศิลปินดารา

ช่วงนี้เธอมีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า
เธอก็รู้สึกแปลกใจว่าเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร

พบว่าไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้ตามปกติค่ะ
ก็เลยแน่ใจแล้วล่ะโอ้โหโดนพวกมิจฉาชีพแฮ็กเฟซบุ๊กแน่นอน

เพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะ
พร้อมกับบอกว่ายังโชคดีนะที่เพื่อนของเธอเนี่ย

พอปรากฏพี่เจเน็ตเขียวบอกว่าไม่ใช่เขา
ก็เลยไม่มีการโอนเงินใดทั้งสิ้นนะคะ
แหมรอดไปเอาไปฟังพี่เจเน็ตเขียวเลยค่ะ
ก็มีพี่ปุ้ยโทรมาถามว่า
ส่งข้อความไปยืมเงินน้องอันนี้หรือเปล่า

ไม่เคยไม่เคยใช้ข้อความในเฟสในการทำอะไรเลย
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เข้าไปคุยไม่ค่อยได้ไปพูด
นอกจากแบบพี่สนิทจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ้งให้
แฟนให้เพื่อนได้รู้ว่าเฟสเราเราทำอะไรไม่ได้นะ
ตอนนี้ไม่ใช่ของเราคนอื่นควบคุมอยู่
เราทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยให้เขาบล็อก
บล็อกแล้วก็อาจจะถึงขั้นยกเลิกอันนั้นไปเลย
ก็รอเจ้าหน้าที่ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะคะ
แจ้งความไว้ก่อนเพื่อความบริสุทธิ์ใจของเรา
เดี๋ยวเผื่อใช้ไปทำธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างอีกมากมาย
เพราะฉะนั้นเราจะได้ปลอดภัยรอดตัวไปไม่ใช่เรานะ

แล้วก็มาแจ้งความก่อนดีที่ไม่มีใครโดนหลอกเป็นแบบว่าล้านล้านนะ

เป็นดิฉันเหมือนกันถ้าเกิดว่าดิฉันไปยืมเงินใครบอกเลยนะคะว่าตัวปลอม
อืมจะได้ไม่มีหลักฐานเนาะนะคะ